หนุ่มอาเล็กกลางคอนเสิร์ตใหญ่เลยค่ะ

จอยริลานีและอาเล็กธีรเดชนะคะ
ก็บอกถึงความน่ารักความจิ้น
เหล่ากองทัพแฟนคลับธีรณีฟินได้ไม่น้อยเลย

ส่งดอกไม้ช่อโตให้กำลังใจหนุ่มอาเล็ก
ในงานคอนเสิร์ตของดีว่าตัวแม่คริสติน่าอากีล่า
ที่ฝ่ายชายนะคะได้ไปร่วมเป็นแขกรับเชิญมาด้วย
เรียกว่ากำลังใจจากดอกไม้ช่อนี้
คงทำให้หนุ่มตีขี้เล่นหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว
แต่งานนี้นะคะสาวจอยก็เผยว่าความรู้สึกแบบ

โอกาสพิเศษของหนุ่มอาเล็กเท่านั้นแหละ

กว่าเธอจะพร้อมและมั่นใจกว่านี้ก่อน
ก่อนจะหยอดคำหวานส่งท้ายว่า

อาเล็กก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดค่ะ

แต่ก็ส่งนะจริงคือเราเราส่งให้กับทุกคนอยู่แล้ว

แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่
ก็เหมือนแบบส่งดอกไม้ไปให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะ
เชื่อว่าคือเล็กก็ทำได้อยู่แล้วอะ

ก็จริงๆเคยเห็นคลิปเขาตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงเขาไม่ได้
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าจอยจอยส่งให้ให้ทุกคน

ก็ขอบคุณค่ะจริงก็เหมือนก็เหมือนขอบคุณปกติ

อนาคตมันจะมีโอกาสไหมคะพี่จอยหมายถึงว่า แบบแฟนๆจะมี โอกาสได้แบบคือ อันนั้น
คืออนาคตเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ค่ะ

ฉะนั้นจอยไม่เคยคิดว่าเฮ้ยอนาคตจะเป็นยังไง

จริงตั้งแต่เหมือนถ่ายละครด้วยกันมาเป็นยังไง

ถ้าชัดเจนมากก็คงจะก็คงจะพูดอะค่ะ